ชีวิต ครั้งแรก
ปีมาแล้ว มาทำเขื่อน
แหลมนี่ไงฮะ ครั้งนี้มีเป้าหมายมาเพื่ออะไร

ก็ตัวตัวการขออนุญาตเข้าไปนี่
ตัวเจ้าหน้าที่ของหน่วย
หน่วยในสถานที่เกิดเหตุ

คุณเปรมชัยได้มีการขออนุญาต

เราไปนอกเส้นทางที่ได้รับอนุญาตครับ

ช่วงเดินทางเนื่องจากไม่ชำนาญทาง

ก็เลยเห็นว่าจุดตรงนั้น
พอมีแหล่งน้ำที่จะพักอาศัยได้
เพราะถ้าเดินทางต่อจะ
ได้รับอันตรายเพราะลักษณะทางคดเคี้ยวแล้วก็ไม่ชำนาญไม่เคยมา ท่านไม่ได้มาเป็นสิบสิบปีแล้วครับ
ฝ่ายโน้นเนี่ยเขาก็ต้องการ ดิสเครดิตของเจ้าหน้าที่ให้มีความน่าเชื่อถือน้อยลงนะครับผมมองอย่างนั้นมากกว่า
นะครับซึ่งซึ่งขอให้ทางสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนจะได้หลงเชื่อนะครับการสร้างข่าวลวงหรือว่า เป็นการปล่อยเรื่องพวกนี้ออกมาให้ให้ทางสาธารณชนได้ได้ทราบแล้วก็อาจจะเข้าใจผิด
คิดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องการไปเรียกร้องทรัพย์สินเงินทองจากใครคนใดคนหนึ่ง
การพกปืนยาวไปป้องกันตัวเนี่ยสามัญสำนึกคนทั่วไปไม่มีหรอกครับ
ไม่มีโดยเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเขาเตรียมการตั้งแต่เริ่มต้น
เขามีปืนไปสามกระบอก มีกระสุนปืนไปพร้อมทุกชนิดเลย นะครับ
แล้วซ้ำร้ายเพราะนั้นเขามีเกลืออีกสี่ถุง
เพราะฉะนั้นคนปกติเที่ยวป่าเนี่ยเขาไม่พกเกลือสี่ถุงแล้วครับ
ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีรู้เห็นเรื่องนี้แน่นอนแล้วผมเองได้รับโทรศัพท์จากอธิบดี
วันที่เกิดเหตุแล้วซึ่งเป็นข่าวปั๊บเนี่ยอธิบดีสั่งผมโดยตรงว่า
ดำเนินการตามกฎหมายแล้วไม่ต้องเกรงกลัวใครทั้งนั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังตามข่าวนี้กันต่อนะคะ
แล้วก็ประเด็นที่ทุกคนกลัวอยู่อย่างเดียวเลยเนี่ยนะคะ
ในการตามข่าวนี้ก็คือว่าจะหลุดไหมนะคะ
แต่จริงแล้วมันมีลำดับในการในการตามข่าวนี้เหมือนกันนะคะ
จะหลุดไหมนี่อาจจะลำบากถ้าดูจากกระแสสังคมที่จับตาข่าวนี้นะคะ
หรือแม้กระทั่งการให้สัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารเองคนในรัฐบาลนะคะ
หรือว่าข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แม้กระทั่งตำรวจก็ตามนะคะ
แต่อันนี้หมายถึงว่าคือน่าจะยากไม่ได้แปลว่าเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ
แต่ที่ลำดับลงมาอีกนิดนึงคือตั้งคำถามดีกว่า
สมมุติโดนหนักไหม
สมมุติโดนรอลงอาญาได้หรือเปล่า
หลายท่านนะคะพยายามจะเอาไปเปรียบเทียบกับกรณีหรือว่าคดีต่างที่ผ่านมา
แม้กระทั่งคดีที่เราชอบเรียกติดปากกันนะคะ
ภาษาข่าวว่าตายายเก็บเห็ดแต่จริงแล้วคืออายุก็ไม่ถึงตายาย
อันนี้เราทราบกันนะคะแล้วก็ที่โดนเนี่ยคือเรื่องของการบุกลุกป่านะคะ
เราจะมาคุยเรื่องนี้กันโดยแขกรับเชิญสองท่านนี้เคยเจอกันค่ะ
ตอนนั้นคดีคุณเสกยิงปืนอ่าคราวนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
มาเจอกันในรายการเราค่ะรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาด
คดีสำนักงานอายการสูงสุดนะคะอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม
อีกหนึ่งท่านนายกสมาคมยิงปืนชุด for Life ค่ะ
อาจารย์วิทยาสุขสมโสดสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

คือตอนแรกที่เราคุยกันเมื่อวานนี้ค่ะ
กระแสในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาคือ
หลุดแน่เลย กลัวหลุดหลุด

แต่ว่าดูจากคำให้สัมภาษณ์แล้วพยานหลักฐานต่าง
กระทั่งที่คนตามข่าวช่วยกันขุดขึ้นมานะคะ
ในการเปรียบเทียบหรือตั้งข้อสังเกตก็แล้วแต่

แต่เดี๋ยววงเล็บไว้ให้นะคะหลุดเนี่ยอาจจะยากนะคะ

เขยิบมาก็คือว่าถ้าโดนโดนเบาหรือหนัก
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมาท่านนี้
เดี๋ยวค่อยกลับมาอายการมาที่อาจารย์วิทยาก่อน
อาจารย์คะคนในวงการปืน
คนในวงการปืนตามข่าวนี้โดยดูประเด็นไหนเป็นหลักคะ

ประเด็นก็คือการล่าสัตว์ นะครับ อ่า
เขาไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องอาวุธปืนแล้วนะครับ
เพราะว่าอาวุธปืนกับมันเป็นเรื่องที่ทุกคนก็มีได้อยู่แล้ว
มีเขาก็มีถูกต้องตามกฎหมาย

ทางผู้ที่เป็นข่าวในคดีนี้
ปืนก็เห็นว่าก็มีอาวุธใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะฉะนั้นไม่ใช่พอยต์ที่ที่วงการปืนเขาเขาใส่ใจนะครับ
ที่เขาสนใจและเขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจกัน
ก็คือเอาไปล่าสัตว์ในเขตอุทยานในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
แล้วก็สัตว์ที่ร่าเนี่ยมันก็เป็นเสือดำ

เหลือว่าเห็นว่าประมาณเหลืออีกแค่ว่าร้อยกว่าตัวเท่านั้นเอง

ตรงนี้แหละครับที่เขาไม่สบายใจกันเป็นอย่างมากครับ
อาจารย์ครับถ้าสมมุติดูข่าวนี้
ยังไม่ถึงวันไปค้นบ้านเนี่ยนะคะ
เอาเฉพาะที่เราเห็นเป็นข่าว
ไม่ว่าจะเป็นกระสุนหรือว่าปืนแต่ละประเภทก็แล้วแต่
ที่ได้ในที่เกิดเหตุ
คือคนในวงการปืนมองแล้วคือรู้เลยไหมว่านั่นคือไปล่าสัตว์
ผมผมไม่อ้างว่าคนในวงการปืนดีกว่า

เอาความคิดของผม นะครับว่างั้นเดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนของทุกคนมันก็ไม่ ยุติธรรม อ่าได้ เลยค่ะ อะได้ได้ได้ถ้าเป็นไปการล่าสัตว์ผมก็ต้องไปแบบนี้แหละครับ
คือถ้าอาจารย์วิทยาจะไปล่าสัตว์ ก็จะมีปืนประเภทนี้ที่เป็นข่าวไปนั่นแหละ

ประเด็นที่หนึ่งก็คือ อันนี้ผมผมไม่ได้ว่าผมมีอคติหรืออะไรนะครับก็วิเคราะห์กันในแง่ของของความเป็นจริงของคนที่เคยคลุกคลีกับการ

ใช้ปืน นะครับจะถามว่าผมเป็นพรานไหมน้องเขาเคยบอกว่าให้มาพูดในรายการนี้ฐานะเป็นพรานล่าสัตว์ผมบอกโอ๊ยตายแล้วผมตายผมไม่ใช่พราน เออ อืม อาพราน
เวลาเราเข้าป่าล่าสัตว์เนี่ยนะคือคือก็เคยเข้าบ้างนะครับ
แต่ยุคนานแล้วนะอย่ามาจับผมที่หลังแล้วกันนะครับ
เราก็จะมีหนึ่งก็คือมีปืนลูกกรดยาวสักกระบอกหนึ่ง
เอาไว้ยิงสัตว์เล็กนะครับ
มีปืนลูกซองไว้สักกระบอกหนึ่งเพื่อยิงสัตว์ปีก
ที่มันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เพราะ ปืนปืน อื่นมันยิงไม่ได้หรอกครับอืม อืมอืม อืม
ยิงไม่ทัน มันยิงไม่ทันนะครับ
แล้วก็จะมีไลเฟิลไว้สักกระบอกนึงนะครับเพื่อเจอสัตว์ใหญ่
อันนี้เราวิเคราะห์กันในมุมมองของผมนะครับ
ส่วนท่านที่อยู่ในข่าวเขาจะคิดยังไง ผมไม่รู้ นะครับ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าสมมุติเรียงตามที่อาจารย์วิทยาบอกนะคะ
สมมุติว่าถ้าคนสักคนหนึ่งจะไปเพื่อล่า ก็จะมี สาม ประเภทนี้
ส่วนใหญ่คือถ้าพร้อมนะ ยกเว้นถ้าเป็นชาวบ้านก็จะมี อ่า
อาจจะเป็นลูกซองอีเดียวที่เขาเรียกอีเดียวหักลำกล้อง
หรือปืนแก๊ป ตามอัตภาพอะครับ
ไม่เป็นไรดิฉันไม่ต้องรู้ก็ได้เพราะเยอะเหลือเกิน
คือแต่เอาตามที่อาจารย์วิทยาบอกก่อนเนี่ยนะคะ
ลูกกรดลูกกรดเนี่ยเอาไปทำอะไรคะ
ลูกกรดนี่เป็นคือลูกกรดนี่คือคือปืนขนาดจุด
มันยิงอะไรไม่ได้หรอกครับที่ผมเขียนเล่นว่า
แค่ผลิตยังต้องใช้กระบวนการนาโนยังผลิตไม่ได้เลย

ไม่อันนี้เอามาเพื่อการศึกษาไม่ได้มีไว้อย่างอื่น

นี่ฮะ นี่คือจุดสองสอง แอล อาร์ ยังไงยังไงอันนี้คืออะไรคะอาจารย์ อ่า
อันนี้ที่เขาใช้กับอะไรนะ
ซีแซดซีแซด ปืนลูกกรดอะไรที่เรียก

ก็ยิงกระลอกยิงนก

เก้งก็ยังพอไหวยิงวางตำแหน่งให้ดี

ปืนลูกซองอันนี้ครับนี่คือลูกซอง

อันนี้ที่ยิงออกมาแล้วออกมาหลายเม็ดใช่ไหม?
ใช่ครับในในในหนึ่งอย่างหนึ่งในในนี้เขาเรียกว่าหนึ่งนัด
ในหนึ่งนัดเนี่ยนะครับมันจะมีเอ่อเก้าเม็ด

อาจจะมี เก้า เม็ด เอ่อ สิบห้า เม็ดหรือ ยี่สิบเจ็ด เม็ดก็แล้ว แต่ ค่ะค่ะ
ในหนึ่งนัดที่ยิงออกไป ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของมัน อ่า
ไอ้กระสุนแบบนี้เนี่ยก็ใช้กับเขาเรียกอะไร

อันนี้เวลาถ้าคนจะเอาเข้าป่าเอาไปเพื่อทำอะไรคะ
ลูกซองนี่ถือว่าเป็นกระสุนอเนกประสงค์นะครับ
สามารถยิงตั้งแต่ไก่ป่ากระจงเก้ง วัว นะครับ

เพียงแต่ว่าเปลี่ยนกระสุนให้มันเหมาะสมกับกับสัตว์
เพราะกระสุนของลูกซองเนี่ยครับมันมีความหลากหลาย
หรืออย่างสัตว์ใหญ่จริงเขาก็จะใช้กระสุนที่เรียกว่าลูกโดด
คือมีลูกโดดนี่คือมีหัวหัวหัวเดียว

ให้ไอ้กล้องอินเสิร์ตดู แบบนี้ก็เป็นกระสุนของปืนลูกซอง แบบเป็น ลูกซองครับเป็นลูกโดด

นัดหัวเดียวมันมีหัวเดียว

แล้วปืนอีกชนิดหนึ่งที่อาจารย์บอกว่า

ก็มันเป็นมันเป็นปืนในอุดมคตินะครับ
พอพอคนจะมีสตางค์สักหน่อยเนี่ย
จะเข้าป่าก็ต้องมีไรเฟิล

ไลเฟิลไลเฟิลคือเอาไปทำอะไรคะอาจารย์ ไรเฟิลเนี่ยมัน
เป็นปืนกระสุนที่มีอานุภาพสูงนะครับ

อันนี้ก็คืออย่างที่เป็นข่าวอันนี้คือ สามสิบ

นี่เอาไปใช้ยิงอะไรได้บ้างคะอาจารย์

หมูป่าเก้งเก้ง

ถึงมือดีนะครับ
บางคนก็สามารถจะล้มช้างได้เหมือนกัน

ใจถึงถึงรู้ตำแหน่งของมัน

แหลมคืออะไรคะ?
ศึกษาให้ความรู้กับประชาชน

ผมผมผมกำลังมาพูดในแง่ของ

ษาไอ้นัดสุดท้ายที่เห็นมาวาง

คือใช้ในการทำเป็นปืน sniper ได้

ระยะหวังผลก็ประมาณเกือบเกือบสองกิโลนะครับ

อาจารย์ขออนุญาตตัดบทนิดนึง

มันเป็นกระสุนของประเภทปืน
ที่ถ้าคนสักคนหนึ่งจะเข้าป่า

ใช่ครับ แต่ สามสามแปด จะไม่พก อ่า

แล้วเอาเอาออกก่อนนะเอาออกแต่อันนี้ประมาณเนี้ย

ซึ่งก็ประมาณนี้ประมาณนี้ที่เห็นในข่าว

ตรวจพบเจอในที่เกิดเหตุ

เอาไปเพื่อใช้ในการล่าสัตว์
ในกฎหมายไม่ได้เขียนเลยว่าจะต้องมีประจักษ์พยานทุกเรื่อง

ที่สามารถพิสูจน์ความมีผิดหรือบริสุทธิ์
ให้อ้างต่อสารได้แต่พยานหลักฐานนั้นต้องได้มาโดยชอบ

เสื้อตอนให้สัมภาษณ์นักข่าวใช่ไหม

เสื้ออย่างนั้นเขาคงมีไม่ได้มีไว้ใส่นอนนะ

เอานี่เดี๋ยวทีละอย่างอาจารย์ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นกระสุนหรือว่าปืนที่ไปในที่เกิดเหตุ

คือมันต้องพิสูจน์ไหมเวลาสู้คดีว่า

เป็นของใครพิสูจน์ได้
ต้องพิสูจน์ไหมว่าใครยิง

กลุ่มคนสี่ห้าคนเข้าไปในบ้านของผู้ตาย
ยิงปืนออกไปไม่รู้ใครเป็นคนยิง

พิสูจน์ให้ได้เท่านั้นว่าเป็นการล่า

พวกปืนพวกนี้ใช้ยิงและคนกลุ่มนี้

ใครยิงไม่สำคัญโทษเท่ากัน

นิ่มเลยก็คือว่าพกเข้าไป

เดินเอามาขาย อุทยานนะครับไม่ใช่สวนจตุจักร

ใครจะไปเดินขายอยู่ในอุทยาน

เป็นของคุณเปรมชัยก็ตามนะ

ด้วยนะ ร่วมกันครอบครองอาวุธปืน
ไปกันสี่คนคนหนึ่งเป็นเจ้าของปืนแต่อีกสองสาม

แล้วเจ้าของที่ให้คนอื่นเอาไปใช้โดนซ้ำด้วยไหม
มันก็โดนอยู่แล้วล่ะถ้าได้ความว่าไปยิงเนี่ย

ประเด็นก็คือว่าไม่ต้องไปดูหรอกว่า
ปืนใครคนไหนเอาถือไปยิง
แต่ทั้งหมดที่เห็นที่เป็นหลักฐาน

เอางั้นก็จบแล้วสิเดี๋ยวฉันไม่ต้องจัดรายการแล้ว

เพราะสถานะของผู้ต้องหาเนี่ย

เราก็คิดกันอยู่อย่างนี้ไง
เดี๋ยวใจเย็นก็มันก็มีให้เห็น
ที่เห็นว่ามันติดคุกก็ไม่ค่อยได้ดู
แต่ก็ที่ยังไม่ติดก็มีให้เห็นใช่ไหมล่ะ

ทีนี้เรียนกลับมาถามต่อว่า

สิ่งเหล่านี้ในที่เกิดเหตุ
เจอซากเจอที่พัก

อาจารย์เสื้อเกี่ยวไหมอะ มาเสื้อ เสื้อเสื้อ เอา เกี่ยวสิ มันเสื้อนอนเหรอเสื้อเนี้ยใคร

อาจจะไม่ใช่ซื้อเสื้อแบบนั้นมาใส่
เพื่อเอาไปใช้ตามจุดประสงค์ของอุปกรณ์

นั้น เอาตรรกะหน่อยดิ ดิฉันก็ไม่ต้อง ไม่เอ้าก็ใส่เพื่อเท่เฉยๆไม่ได้เหรอ มันจะไปเท่ยังไงถือป่ามืดตึ๊ดตือมันไม่ใช่ไปเดินแฟชั่นเนาะ เอาก็ อ๋อทำไมไม่เข้าใจแฟชั่นเลยเนี่ย แต่ทั้ง
ที่อาจารย์จะบอกคือพฤติการทั้งหมดที่เราเห็นเป็น

แวดล้อม มันมีพยานแวดล้อมคือว่าพฤติการเนี่ยเราดูว่าเราว่าน่าจะเป็นของคนกลุ่มนี้นะครับ เอาอยู่แล้วเหรอ
จะเป็นเลยว่า ซากเสือก็ซ่อนอยู่อาวุธก็ซ่อนอยู่แม้ทุกอย่างนะปกปิด
หมดเลยเห็นไหมแล้วก็ไอ้จุดตรงนั้น
มันไม่ใช่จุดที่พักแรมนะแล้วคนก็เข้า

ศึกษาจะไปชมธรรมชาติ

กันตายอะ

แต่ถ้าเอาอาวุธปืนเข้าไปซึ่งเขาห้ามอยู่แล้ว

โดยจำเป็นไหมคะอาจารย์ขอคำถามสุดท้ายช่วงแรก

เขม่าวดินปืนอยู่ที่มือคุณเปรมชัยหรือเปล่า?

จำเป็นทำไมล่ะก็ผมบอกว่าร่วมกันเนี่ย

ไม่ใช่อันนี้พูดในฐานะที่กลัวหลุด
ที่เขากังวลคือกลัวหลุด

เอาแบบธรรมชาติธรรมชาติมีแค่นี้มันก็ชี้เป้าได้
ใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าโอเคนะอย่างนี้นะ

ทั้งที่บอกไปตรงนั้นอีกนิดเดียว
จะหลงจะหลงอะไรถนนตรงแนว เดี๋ยวนะนี่ถ้าเป็นอัยการที่รับคดีนี้นี่สงสัยอ๋ออ๋อใช่เรามาคุยแล้วใช่ ไหม อะ เดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาที่อาจารย์วิทยาเริ่มอีกเช่นเคยนะคะ ผมไม่สั่งเรื่องนี้ให้คนอื่นสั่ง เรา มาคุยแล้วไม่ สั่ง
กระบอกที่เข้าไปค้นบ้านคุณเปรมชัย
พฤติการอะไรได้บ้าง
หรือเป็นเรื่องปกติของคนที่เขารักปืนสะสมปืน

จะบอกอะไรได้สำหรับน้ำหนักของคดีหรือเปล่า

คุณผู้ชมคะถ้าตามข้อมูลหรือแม้กระทั่งตามในรูป
สิ่งที่พบในที่เกิดเหตุก็คือในป่าเนี่ยนะคะ
คือก็จะเป็นกระสุนในกลุ่มที่อาจารย์วิทยาอธิบายไปทั้งหมด
ว่าถ้าคนสักคนหนึ่งจะเข้าป่าไปเพื่อล่าสัตว์
เขาจะพกประมาณ สองสาม ประเภทนี้แหละ
ก็คืออยู่ในกลุ่มเดียวกันกับในภาพ
ทีนี้ค่ะไปค้นบ้าน
คนที่ชอบปืนสะสมปืนเนี่ยสี่สิบสามกระบอกปกติไหมคะ?
สำหรับคนที่ชอบปืน สี่สิบสาม กระบอกเป็นเรื่องธรรมดาครับ ค่ะ

หลายคนที่ผมรู้จักมีเป็นร้อย สามร้อย สี่ร้อยกระบอก

สามารถเป็นน้ำหนักที่จะเอาไปใช้ในคดีได้มั้ง
นี่มุมมองของคน ของคนที่อยู่กับกับกับอาวุธปืน ค่ะ
ไม่ได้มุมมองของของนักกฎหมายหรือมุมมองของนักอนุรักษ์อะไรทั้งสิ้น

ส่วนใหญ่เขามักจะสะสมปืนหลายแบบหลายประเภท
หรือจะพุ่งไปทางเดียว
เพราะอันนี้เห็นตั้งสี่สิบกว่ากระบอกที่เป็นปืนยาว
อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเฉพาะบุคคลนะครับ
สมมุติว่าอย่างบางคนอาจจะชอบสะสมปืนยาว

อาจจะเป็นลูกซองเป็นไรเฟิลหรืออะไรก็ตามแต่
บางคนก็ชอบสะสมปืนสั้นก็มุ่งไปส่วนนั้น
บางคน สะสมเหมือนปืนปืนที่มีประชาชนมีแหละ
แต่หุ่นอาวุธสงครามก็จะมุ่งไปทางด้านนั้น
เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็มีความหลากหลาย
ขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคน

เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอของคุณเปรมชัยเป็นปืนยาว

แต่ปืนยาวประเภทอย่างนี้ที่เจอเนี่ยค่ะ

ลูกซองสิบสามกระบอกไรเฟิลยี่สิบแปดกระบอกแบบนี้เนี่ยนะคะ

สำหรับคนที่สะสมปืนลักษณะแบบนี้ไว้จำนวนมาก

ถ้าเขาชอบเนี่ยนะครับอันนี้คือแสดงว่า
ผมผมก็มีตัวรายละเอียดของคุณเปรมชัยอยู่เนี่ย

ผมมีอยู่ทั้งหมด สี่สิบสาม กระบอกที่เป็นปืนยาว
นะครับก็จากที่ผมดูแล้วเนี่ยนะครับในมุมมองของผม

คือจากตรงนี้นะเฉพาะตรงนี้ เฉพาะตรงนี้
ไม่ได้บ่งบอกว่าเขาจะเอาไปใช้ล่าสัตว์ทั้งหมด

เพราะว่าบางขนาดก็แค่จุดสองสองเป็นอะไรอย่างนี้
อาจจะไว้ยิงเล่นอะไรก็ได้นะครับ

เพราะกระบอกหนึ่งยุคก่อนนี้ก็เป็นหลายแสนนะครับ
ส่วนใหญ่ก็มีไว้เพื่อการสะสมเพื่อความชื่นชอบนะครับ
คนละมุมมองกับไอ้ที่ที่เจอในป่านะ
ตรงนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ
ทีนี้กระสุนปืนนะคะตามข่าวที่บอกว่าอะไร
จุดสี่ศูนย์มี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นัด อันนี้ปกติไหมคะ?

กฎหมายให้อนุญาตให้ปีละ สิบสอง นัด

ปีละ เดี๋ยวต้องดูท้ายดูท้าย

เข็มแทงชนวนมันชนวนกลางมันจะกระแทก

ให้ หนึ่งร้อย นัดต่อปีต่อกระบอก แต่กฎหมายใหม่นี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะผมยังไม่ชัดเจนในตัวเลข
ทีนี้กฎหมายไม่ได้คุมครับไม่ได้บอกว่า
คุณต้องมีห้ามมีเกินเท่านั้นเท่านี้นัด
บางทีเขาก็มีวิธีการซิกแซกอันนี้เราก็ต้องยอมรับ กันอีกนะครับ โอเคอา
มันจะมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ
ก็มีสิทธิ์มีได้ไม่จำกัดหรอกครับ

เรียนไม่แน่ใจว่าทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปรเมฆหรืออาจารย์วิทยานะคะ
คือการที่มีภาพคุณเปรมชัยกับหนังเสือ
มันสามารถบอกต้องอาจารย์ปรเมฆล่ะ
หนังสือไหนหนังสือที่บ้านหรือหนังสือที่ไหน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
ภาพเก่าที่ที่พบเนี่ยนะคะกับจำนวนปืน
แม้กระทั่งข่าวล่าสุดนี้เวลาไปสู้กันในศาล
พวกนี้เอามาเชื่อมโยงได้ไหมหรือไม่ได้เลย?
งาช้างก็ดีได้รับอนุญาตไหม
ถ้าได้รับอนุญาตเราจะไปบอกว่าเขาล่ามาก็คงไม่ยาก

มันสามารถบอกได้ว่าคนคนนี้มีความสนใจ

ในทางนี้อะไรอย่างนี้ ก็พอจะบอกได้นะ

ก็ผมบอกแล้วไงทุกอย่างที่เขามีเนี่ย

เพราะฉะนั้นคือจะเชื่อมหรือไม่เชื่อมแล้วแต่การสู้ในศาลถูกไหมคะ

ที่คนเอามาเปรียบเทียบกันกับที่ไปค้นในเฟซบุ๊คคนใกล้ชิดเนี่ยนะคะ
บอกว่ามาครั้งที่สองกับในเฟซบุ๊คของคนใกล้ชิดที่เมื่อปีห้าเก้าปลายปีก็เพิ่งมาเนี่ยนะคะ
ลักษณะแบบที่มันไม่ตรงกันอย่างนี้ เวลาเข้าไปในศาลศาลถือว่ามองเป็นน้ำหนักได้ไหม
ว่าเอ๊ะทำไมพูดไม่ตรงหรือเอ๊ะเข้ามานี่อย่างนี้
ไอ้ตรงนั้นคงไม่เกี่ยวกับการพิสูจน์ในคดีนี้ไง

เพราะฉะนั้นที่พยายามต่อให้พยายามเอาขึ้นมาเนี่ยแต่สู้คดีเนี่ยไม่เกี่ยว

คลิปเสียงคลิปเสียงเนี่ยรอพิสูจน์รอยันอยู่ว่าตกลงเสียงคุณเปรมชัยหรือเป็นเสียงของกลุ่มที่ไปที่คุยกับเจ้าหน้าที่นะ
คลิปเสียงเนี่ยช่วยอะไรในคดีคะ?
คือโดยโดยหลักการเนี่ย คนฟังเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งนะเขายืนยันว่าใช่ แต่อีกฝ่ายหนึ่งยืนยันไม่ใช่
ทีนี้โดยปกติในพยานหลักฐานในศาลเนี่ยคลิปเสียงเนี่ยถ้าไม่ยอมรับกันเนี่ยนะทั้งสองฝ่ายไม่ยอมรับเนี่ยมันเชื่อไม่ได้เห็นไหม
เราเห็นพระพยอมพูดบ่อยไหมตลกมาพูดแทนพระพยอมเสียงเหมือนไหมเหมือน
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เห็นตัวไม่เห็นหน้าเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยยอมรับเพราะว่าเสียงเนี่ยมันตกแต่งได้
อันนี้พูดตรงไปตรงมา แต่ถ้าแต่ถ้าเจ้าตัวยอมรับว่าฉันพูดโอเค ค่ะ เพราะฉะนั้นก็
เว้นแต่ว่ารับว่าใครจะไปรับล่ะ
ก็ไม่รู้สิ แล้วจะไปบอกทำไมล่ะ ไม่ไม่รับสิไม่รับเนอะ
อ๋อเหรอค่ะอาจารย์คะกลับมาที่อาจารย์วิทยาค่ะอาจารย์คะในส่วนของข่าวนี้เนี่ยนะ
คือจากพื้นที่ที่ไปอันนี้นอกเหนือจากเป็นอาจารย์ทางอาวุธแล้วเนี่ยนะคะ
พูดถึงเรื่องของความใกล้ชิดของพรานเก่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะอาจารย์วิทยา
พื้นที่ที่ไปกับคำอธิบายว่าหลง อะ ลักษณะการตั้งแคมป์จุดที่ซ่อนซากอาวุธต่างๆเหล่านี้
คือพรานเขาเขามีความรู้ไหมคะว่ารักษณะแบบนี้คือไปล่าหรือหลงแล้วไปหามาประทังชีพจริง
เอ่อ เอาประเด็นละหลังสุดก่อนหาเพื่อ ประทังชีพ ถ้าหาเพื่อประทังประทังชีพนะครับไม่ต้องเอาไปซ่อน ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ

คือคือเอ่อเราพูดถึงแง่ของ ไม่ใช่เขตพื้นที่รักษาสัตว์ป่านะครับ ถ้าหาเพื่อประทังชีพผมก็ไม่จำเป็นต้องไปซุกซ่อนอะไรเพราะผมประทังชีพผมนะครับ ค่ะ ค่ะ
แต่ประเด็นนี้ก็คือมันเคยเกิดขึ้นในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยซึ่งไม่มีสิทธิ์จะไปล่าไม่มีสิทธิ์จะไปประทังชีพใดๆทั้งสิ้นในตามกฎหมายนะครับ
ไม่มีสิทธิ์จะไปล่าสัตว์ใดๆทั้งสิ้นในขณะเดียวกันเห็นตามข่าวก็ว่ามีพลานมีพลานนำทางหรือคนในพื้นที่อยู่ด้วย
ตรงนี้มันมันมันอธิบายทุกอย่างได้จบหมดแล้วครับว่าทำไมถึงต้องไปพักในใกล้แหล่งน้ำทำไมถึงต้องไปอยู่ใน ตรงนั้นตรงนี้นะครับ
อาจารย์ค่ะ ถ้าดูจากข่าวนี้เนี่ยถ้าคนที่เขามีความรู้เรื่องการล่าสัตว์หรือเป็นพราน

รุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ไม่ทราบนะคะคือเขาดูเนี่ยเขารู้เลยไหมคะ

เขารู้ว่าอะไรคะ เอาที่เขาคุยค่ะไม่เกี่ยวกับคดีค่ะอาจารย์
ก็รู้ว่าเตรียมไปล่าสัตว์นะครับ
อาจารย์ปรเมฆค่ะ อาจารย์ไม่ใช่พันธุ์เก่าพันธุ์ใหม่อาจารย์ไม่รู้อาจารย์ไม่เคยล่าสัตว์ใช่ไหมถูกไหม

อาจารย์ดูแค่นี้ก่อนอาจารย์รู้ไหมพฤติการแบบนี้
คือถ้าเราศึกษาเนี่ยนะ แหล่งน้ำเนี่ยคือแหล่งที่สัตว์มา
เราก็ต้องไปหาแหล่งน้ำเหรอตรงนั้นเหรอ นี่ไง

เห็นชัดเป๊ะรถก็ดีไฟก็สว่าง
ทางก็ปลอดภัยจะบอกว่าไม่ปลอดภัยมันก็ไม่ใช่
และที่สำคัญเรานั่งมองว่าตรงนั้นน่ะมันอีกไม่ไกลใช่ไหม
มันอีกไม่ไกลคือคำตอบทั้งหมดเหมือนเราคุยเรื่องอื่น
เราพูดกันถึงเรื่องตักกะความเป็นไปได้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
อย่างผมบอกว่าวันนี้นะผมนั่งนึกนะมีพยานสำคัญอยู่คนหนึ่งที่ต้องสอบ

เอาจะเอาเหรออะทำไมอ๋อเพราะ
มีความรู้ใช่ไหม เป็นผู้เชี่ยวชาญในการอธิบายเรื่องอาวุธปืนการใช้

เหมือนกับพฤติกรรมของคนที่ล่าสัตว์เป็นยังไง

มันชัดมากเลยนะชัดยิ่งกว่า
ไปนั่งดูกับมืออีกนะไม่นั่งดูกับตาอีกนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คงได้รับหมายเรียกไปเป็นพยาน
ทั้งหมดที่เราคุยกันมาสองช่วงนี้

เพราะก็ไม่รู้ว่าจะมีคดีไหนที่เห็นตอนยิงพอดีเหมือนกันนะ
มันก็ไม่มีคดีแก่งกระจานก็ไม่เห็นตอนยิงนะ

เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะเปรียบเทียบให้เห็นนะคะว่า
เอ่อคดีนี้สมมุติถ้าโดนนะสมมุติถ้าโดนนะคะโดนลงโทษเนี่ย
เบาไหมหรือหนักแค่ไหน
คุณประโยชน์ที่ทำให้ประเทศชาติมีไหมนะคะ
โครงการต่างที่ทำเพื่อประเทศชาติมีไหมนะคะ

และก็ และก็ที่สำคัญคำถามดิฉันส่วนตัวอยากรู้คือ
สมมุติ ถ้าเราอยู่ในทีมกฎหมายของคุณเปรมชัย

สู้ยังไงให้หลุดหรือเบาที่สุด

คุณผู้ชมคะช่วงที่สามมาเริ่มที่อาจารย์ปรเมฆนะคะ

คนจะเปรียบเทียบกับคดีตายายเก็บเห็ด
อันนี้ภาษาข่าวเวลาเรียกติดปากกันนะ
แต่ก็คือสองท่านนี้โดนเรื่องบุกลุกถูกไหมคะ?

ถ้าโดนเบาหรือหนัก
อย่างนี้ตายายเก็บเห็ดเนี่ยเราพูดแค่นั้น
แต่ความจริงมันเรื่องของต่อไม้อีกเจ็ดสิบแปดต่อ

ที่สองปีสามปีที่ผ่านมาที่มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปด้วย
ที่สุดสารดีกาตัดสินสิบปีสิบเดือน
ขนาดยิงกบยิงเขียดนะตั้งสิบ สิบเดือน

ผมบอกว่าคดีนี้เกิดขึ้นมามันเหมือนบททดสอบกระบวนการยุติธรรม
ตั้งแต่ป่าไม้อุทยาน ผู้จับ ตำรวจพนักงานสอบสวน
แล้วเดี๋ยวก็จะลามมาถึงพวกผมอายการ
เขาก็บอกอายการเดี๋ยวก็ไม่ฟ้องอีก

คอยดูแล้วกันเพราะถ้าอายการฟ้องไปถึงศาลเขาก็จะบอกรออีก
ผมอย่าไปวอรี่เรื่องนี้
วันนี้มันมีมาตรฐานที่ศาลฎีกาตัดสินในคดีแก่งกระจานค่อนข้างชัด

คือสารล่างเขาต้องยืนตามแนวที่สารสูงตัดสิน
แล้วก็เรื่องนั้นเนี่ยทรัพยากรมันเสียหายน้อยกว่านี้ตั้งเยอะ ค่ะ
สารยังลงลงโทษสิบเดือน
ที่สำคัญโทษมากหรือน้อยผมไม่ติดใจนะ
จะเดือนสองเดือนสามปีสี่ปีผมไม่ได้สนใจ
แต่สนใจตรงที่ว่าไม่รอการลงโทษ

อย่างนี้แปลว่ามาตรฐานนี้เนี่ยทำให้อาจารยิ่งมั่นใจว่า
ไม่น่ายากเพราะว่าเห็นแก่งกระจานตัดสินแล้วเนี่ย
เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบ
คือเริ่มต้นเรื่องผมท้าความไปนิดนึง
แก่งกระจานทีแรกพนักงานสอบสวนทั้งฝ่ายปกครอง
แล้วก็ฝ่ายพนักตำรวจเห็นควรสั่งไม่ฟ้องในตำรวจ
อายการจังหวัดที่นั่นเขาสั่งสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วก็ส่งสอบสวนเพิ่มเติมให้อายการ
เราก็ฟ้องสู้คดีกันในศาล
ที่สุดสารต้นตัดสินสารอุทธรณ์ตัดสินสารฎีกาก็ตัดสิน
ยืนตลอดไม่มีแก้เลย
ก็เลยเอามาถามว่าอย่างคุณเปรมชัยเนี่ยบริษัททำโครงการนั้นโครงการนี้ใหญ่เนี่ยนะคะ
ในประเทศเนี่ยนะคะคือเรียกว่ามีคุณงามความดีต่อสังคมต่อประเทศอะไรที่เอามาแบบ

ความดีกับความชั่วเขาไม่หักลบกบหนี้กันนะ
ในบางเรื่องที่ที่เขาบอกว่าไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน
คดีประเภทนั้นส่วนมากเกิดขึ้นเพราะความจำใจ
ยากจนข้นแค้นหรือหรือถูกรังแก่ แต่ว่าผมบอกไง
อย่างเวลาผมฟ้องคดีสำหรับคนที่ไปล่าสัตว์เนี่ยสารรอการลงโทษเนี่ยเราไม่ว่าเพราะอะไร
เพราะเหตุผลที่ว่าคนเหล่านั้นไปเพื่อยังชีพหาเลี้ยงตัวเองหาเงินไปไม่ไปใช้
ไม่ใช่เข้าไปเพื่อความบันเทิงเพื่อความรื่นเริงของอารมณ์ตัวเอง
เพราะฉะนั้นศาลเขาจะดูดุลพินิจของการลงโทษเขาเอาทุกเรื่องมากำหนด
แต่สังคมไม่เข้าใจสังคมก็ห่วงแต่เรื่องรวยเรื่องจนนี่แหละ
ไม่แต่จริงเรื่องของการทำโครงการต่างนี่จริงมัน

ไม่ได้ทำฟรีนะไม่แต่มีคนกังวลจริงนะคือเอาทุกอย่าง

กังวลคดีนี้ขนาดที่ดูทุกอย่างเลย
อาจารย์ถ้าดิฉันเป็นทนายฝั่งคุณเปรมชัย
อาจารย์ปรเมฆคะเอาให้เบาหน่อย

อย่างนี้เรียกช่วยแล้วเหรอ
เดี๋ยวนี่สังคมก็จะผิดเรื่องนะ
ผมบอกเลยนะเวลาผมบรรยายให้กับทนายความรุ่นใหม่
เราบอกว่าคุณพอใจไหม
ถ้าคุณชนะคดีทั้งที่ผู้ต้องหาฆ่าคนตาย
ข่มขืนแล้วฆ่าคุณดีใจไหม?

แต่เราพูดถึงทนายรุ่นใหม่เขาคิดอย่างนี้แล้ว
เขาคิดว่าคนกระทำความผิดต้องได้รับโทษ

เราฟ้องไปแล้วถ้าเขามีพยานที่ดีกว่า
และสารยกฟ้องก็ไม่มีเหตุผลที่เราต้องอุทธรณ์

คือคือทนายเขาจะคิดยังไงดิฉันไม่รู้ล่ะ
แต่ถ้าสมมุติเรียนลองสวมบทบาท
ว่าถ้าเป็นคนที่ทำเรื่องนี้ให้คุณเปรมชัย

มันมีทางที่มันพอจะเบา

เรื่องเบามันก็ได้แค่เรื่องนี้ที่ผมพูดนี่แหละ

บางทีท่านตอบไปเหมือนท่านไปเอง

อย่าไปตอบแทนเลยให้ท่านตอบเถอะ
ส่วนจะเตรียมสู้คดีอย่างไรเนี่ย

อาจารย์คิดว่าคดีนี้จากทั้งหมดที่เราคุยกันมา

แล้วมันมีบางส่วนที่ตำรวจเขาก็ไม่ต้องบอกเราด้วยนะ

ผมดูจากพยานหลักฐานที่อยู่นะ

ถ้าในเชิงตักกะในเชิงพยานหลักฐาน

คือเราพูดจากมาตรฐานซึ่งเคยตัดสินไว้

ถ้าไม่รอดเบาที่สุดเนี่ย

ให้การเป็นประโยชน์ในการพิจารณาแก่สาร

ลดโทษขนาดมาเป็นรอลงอาญาไหมคะ?

ดุลพินิษฐ์ของศาลอันนี้เราไม่ก้าวล่วง

ผมมองอย่างคดีเก่าคดีแก่งกระจานเนี่ย

ตัวราคามันไม่กี่ตังค์
แต่คุณค่ามันมูลค่าของมัน
และมันเป็นทรัพย์สินของคนทั้งประเทศ

เสือตัวนี้ผลของคุณจอมขวัญเสือตัวนี้เป็นของไม่ใช่

เราคิดนี่นี่คือผลประโยชน์ของชาติ
ทีนี้บางคนบอกโทษมันเบาไปหรือเปล่า

เพิ่มโทษหนักกว่านี้จะหาคดีไม่เจอ

อะไรอะยังไงอะทำไมอะ
คนที่จะจับก็ไม่จับสิรีดเอาไม่ดีกว่าเหรอ

อาจารย์วิทยาคะถ้าสมมุติเราพิสูจน์จากซาก

พิสูจน์หลักฐานนะคะ ซากวิถีกระสุนต่างเหล่านี้เนี่ยมันบอกพฤติการได้เลยไหมคะ
ว่าป้องกันตัวตั้งใจล่า ตั้งใจฆ่าเอาสนุกหรือก็ยิงยิงผัดไปแล้วไปโดน
คือมันสามารถพิสูจน์ได้หมดไหมว่าความตั้งใจเนี่ย ต้องการอะไร?
วิถีกระสุนอันที่หนึ่งนะครับวิถีกระสุนกับกับ ตำแหน่งที่กระสุนเข้าไปสู่เป้าหมายนะครับ
อย่างกรณีนี้ มันยิงเข้าทางด้านคอ ยิงเข้าทางด้านหลัง มันไม่ใช่การป้องกันตัวหรอกครับ
การป้องกันตัวนี้เสือมันจะต้องโดดเข้าใส่ สมมติผมเป็นเสือ ผมต้องโดดเข้าใส่คุณจอมขวัญเนี่
คุณตะวันต้องยิงก็ต้องเข้าหัวผมเข้าหน้าถูกไหมครับเข้าอก เข้าท้องตรงไหนก็ได้ที่ด้านหน้าแล้วทะลุออกหลัง
หันหน้าหากันอะใช่ไหม คะอ่า ใช่ครับ อันนี้ เสือมันคงนั่ง ชมวิวอยู่ฮะ นะแล้วก็จังหวะเผลอก็ยิงตึ้มเข้าหลังเลย นะครับ อืม
แล้วจากมุมเป็นมุมกดที่ว่าประมาณ สามสิบ องศาหรือเท่าไหร่เนี่ยนะครับเผลอๆก็อาจจะเป็นการก็เรียกว่านั่งห้าง
คือคือคือคือเข้าไปขัดห้างแล้วก็ยิงลงมาจากมุมสูง ประมาณนั้นเนี่ยคือคือผมไม่เห็นมุมที่ชัดเจนนะครับแต่มุมมองมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าการการยิงเสือพวกนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เขาเดินเข้าไปเขาเรียกว่า เดินเข้าไปยิงง่าย
อาจจะต้องไปนั่งไปนั่งห้างไปนั่งไปบังบังไพรอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อรอเสือมาอยู่ในตำแหน่งที่ ที่ลงมาแปลว่าอะไรคะแบบ
ซ่อนซ่อนซ่อนแล้วรอใช่ไหม

คือปกติคนเข้าป่าเนี่ยเขาจะมีพริกกับเกลืออยู่แล้ว
เพราะว่าพรานนะคือเอาไปปรุงอาหาร

แต่ปริมาณเกลือเนี่ยมันก็บอกอะไรได้บางอย่างนะครับ
สมมุติว่าผมจะไปล่าสัตว์เพื่อจะเอาหนังมาเป็น trophy
เขาเรียกโทฟี่เป็นที่ละลึกเป็นอะไรเกียรติภูมิของผมก็ตามเนี่ย
ผมยิงเสร็จเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะออกมาวันไหนอย่างไร นะครับ ค่ะ
ผมก็พอยิงเสร็จก็จะชำแหละหนังก่อนนะครับ
แล้วก็เอาเกลือทาข้างในซะเพื่อเพื่อรักษา
แล้วก็ม้วนม้วนม้วนเก็บหมักไว้
รอที่ผมจะกลับออกมาแล้วก็เอามาส่งฟอก
คืออันนี้คนที่เป็นคนล่าสัตว์คนที่เป็นพรานเนี่ยรู้กัน

คือเตรียมไป ปริมาณเท่านี้เนี่ยรู้เลยว่าเป็นใคร
คือไม่รู้ว่าไอ้สี่ถุงเนี่ยมันน้ำหนักเท่าไหร่นะ
แต่สำหรับสี่ถุงกับสามวันสามวันที่เข้าไปวันที่เท่าไหร่นะ

แต่ที่แน่ไม่ทราบเหมือนกันว่าตกลงอาจารย์วิทยา

ค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชม
เราวิเคราะห์กันจากสิ่งที่เพิ่งออกมาเท่านั้น
แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าตำรวจไม่ต้องบอกทั้งหมดในข่าว
และเชื่อว่าตำรวจต้องมีมากกว่านี้แน่ แน่ นะคะ ครับ ครับ
ส่วนสู้คดีกันแล้วจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ที่อาจารย์ปรเมฆพูดมาคือว่า
ศาลได้วางมาตรฐานคดีในลักษณะเดียวกันนี้
เอาไว้แล้วเมื่อไม่นานนี้นะคะ

สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณค่ะ

คุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนมาตอนสองทุ่มหกนาทีค่ะ